คุณผู้ชมครับมาดูกรณีการเสียชีวิตของคุณแตงโมอย่างรอบด้านนะครับ
เราจะเริ่มกันที่คณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนวุฒิสภานะครับ
เชิญชุดสืบสวนสอบสวนไปนะครับกับทีมแพทย์ไปนะฮะ
ไปชี้แจงเป็นครั้งแรกครับ
คณะกรรมธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภานะครับ
เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปนะครับ
ที่เกี่ยวข้องกับการสืบสวนสอบสวนคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม

ผู้กำกับการสพเมืองนนทบุรีครับ

ช่วยราชการสอบสวนสพเมืองนนทบุรี
ส่วนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีนะครับ
มอบหมายให้รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี
และผู้กำกับการสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีนะครับ

ขณะที่คณะพนักงานพิสูจน์หลักฐานมีผู้บังคับการศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่ง
กับแพทย์พิสูจน์หลักฐานเข้าชี้แจงครับ
ส่วนฝั่งครอบครัวของคุณแตงโมนะครับ
มีนายสัตวรรษเศรษฐกรเป็นตัวแทนเข้าร่วมฟังชี้แจงและสักถาม
ขณะที่แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์นะครับสมาชิกวุฒิสภาในฐานะที่ท่านเป็นกรรมาธิการด้วยเปิดเผยบอกว่าหลังจากได้เข้าร่วมสังเกตการการชันสูตรศพของคุณแตงโมเมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมานะ
ที่เรารายงานข่าวไปคือวันนี้คุณหมอก็คุณหญิงหมอก็นำข้อมูลทั้งหมด
มารายงานต่อให้กรรมธิการทราบนะครับฟันอยู่ครบ
เรื่องที่คุณแม่คุณแตงโมสงสัยว่ามีการทำร้ายกันบนเรือหรือเปล่า
ณเวลานี้ก็ไม่พบหลักฐานก็คือไม่มีและผลชนสูตรเพิ่มเติมที่ตรวจพบว่า
น้ำในลูกตาของคุณแตงโมเนี่ยมีแอลกอฮอลอยู่ เก้าสิบสาม มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ขณะเดียวกันนะครับก็กำลังหาคำตอบถึงสาเหตุว่าตกน้ำได้ยังไง
อะไรทำให้ตกน้ำแล้วบาดแผลทั้งหมดเกิดจากอะไร
รวมถึงความพยายามที่จะพิสูจน์ว่ามีการปัสสาวะที่ท้ายเรือตามคำให้การของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์หรือไม่นะครับ
ด้วยการตรวจหาสารยูเรียฮะ คุณหญิงหมอพรทิพย์นะครับระบุบอกว่าคดีนี้ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าเป็นฆาตกรรม
แต่หลักฐานที่ใช้ประกอบกันในการพิจารณามีสามอย่างคือหนึ่งหลักฐานที่พบนะครับที่ศพสองหลักฐานที่เรือสามคำให้การของคนทั้ง
กอฮอล์เก้าสิบสามมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ทั้งคุณหมอก็ได้เล่าไปในห้องแล้วว่าคุณหมอได้ตรวจ
พยายามดูซิว่ามันจะมีวิธีพิสูจน์ได้ไหมว่ามีปัสสาวะ
เป็นการปัสสาวะณตายก็คือตรวจหายูเรีย

แล้วก็ส่วนบาดแผลก็ได้ที่บอกไปแล้วว่านอกจากแผลที่ ขาขวา
ยังมีรอยช้ำที่ต้นขาซ้าย และก็มีบาดแผลใหม่
ไม่ใช่บาดแผลใหม่เป็นบาดแผลที่เห็นชัดขึ้น
แล้วก็ ที่ได้เรียกว่าบาดแผลที่มีลักษณะเฉพาะ
ก็ พูดเพื่อให้ ประสานไปยังพนักงานสอบสวนว่า
ถ้าได้ทำงานร่วมกันกับคุณหมออาจจะตอบได้ว่ามันตกกระทบอะไร
รวมทั้งบาดแผลรอยฉีกขาดที่พบเนี่ยมันเกิดจากอะไร
ก็เป็นทั้งหมดที่ ที่พูดคุยในวันนั้นค่ะ
หลังจากคุยกันซักกันถามกันตอบกันกว่าสามชั่วโมง
คณะกรรมธิการเสนอกลับไปยังตำรวจต้องการให้ผู้ต้องหา
และพยานทั้งห้าคนบนเรือเข้าเครื่องจับเท็จครับ
กรรมธิการว่าแบบนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้การสอบปากคำหลายปาก
คำให้การของคนบนเรือมันไม่สอดคล้องกันแม้แต่ครั้งเดียวนะ
แล้วหลังเกิดเหตุกลุ่มคนบนเรือเห็นไหมครับที่จำได้ไหมที่ไปที่ปั๊ม
กรรมธิการท่านมองว่าไปเตรียมการเพื่อสื่อสารให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่า
นอกจากนี้ยังต้องการเสนอไปยังตำรวจนะครับให้แจ้งข้อหาเพิ่ม
นี้นะเรื่องสภาพเรือเนี่ยคุณหญิงหมอพรทิพย์หนักใจที่สุดนะครับ
เพราะว่ามันถูกเปลี่ยนแปลงสภาพไปเยอะนะครับแล้วก็ผ้าคลุมสีขาว
คุณแตงโมใช้ในวันเกิดเหตุมันหายไปไหน
หลังจากนี้คณะกรรมธิการจะไม่เชิญหน่วยงานใดเข้ามาชี้แจงนะครับ
แต่จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรือลำที่เกิดเหตุเลยครับ
ผมก็เรียนเสนอให้ใช้เครื่องจับเท็จนะครับ
ผมคิดว่าการให้การที่ขัดกันกับหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยพิสูจน์ได้โดยนิติวิทยาศาสตร์ด้วยการใช้เครื่องจักร
เพื่อให้สิ้นสงสัยนะครับว่ามี ที่มีบางประเด็นไปตั้งเรื่องการทำร้าย
คุณเต้สัตวัฒน์ที่เป็นตัวแทนครอบครัวของคุณตังโมเนี่ยนะพอรับฟังคำชี้แจงก็บอกว่าเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยถ้าตำรวจจะเอาทั้งห้าคนเข้าเครื่องจับเท็จเพราะคิดว่าต้องมีคนโกหกแน่นอนการเข้าเครื่องจับเท็จน่าจะเป็นการหาทางออกที่ดีที่สุดทำให้ทุกคนนะครับเกิดความกระจ่างแล้ววิงวอนไปด้วยถึงห้าคนเนี่ยพูดความจริงซะเถอะ ข้อเสนอแนะที่ดีมากคือเรื่องของเรื่องของเครื่องจับเท็จ
ก็น่าจะเป็นอีกคำตอบหนึ่งซึ่งจะได้ยืนยันได้ว่า
ใครพูดจริงพูดเท็จในส่วนไหนบ้างนะฮะไม่ใช่แค่ว่าทุกส่วน
คือมันกลายเป็นว่าถ้าถ้าร้อยเขาเรียกว่าถ้าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
มันอาจจะมี ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ตรง

แต่กลับมาอยู่ที่ว่าช่วงที่แตงโมตกเรือ
หรือว่าช่วงที่แตงโมเนี่ยเขาเรียกว่า

แล้วใครอยู่ตรงนั้นแล้วเขาทำอะไรเขามีส่วนช่วยไหม
หรือเขาไม่มีส่วนช่วยหรือเขาทำให้เกิดเหตุการณ์บางอย่าง
ที่มีผลต่อชีวิตของเขาผมคิดว่าอันนี้เป็นเป็น
สิ่งที่เครื่องจับเท็จอาจจะช่วยช่วยได้นะครับ ส่วนผลการชันสูตรทั้งสองรอบนะครับครอบครัวไม่ติดใจสงสัยแต่คุณแม่ของคุณแตงโมยังรอความจริงจากปากทั้งห้าคนอยู่ นะครับหลังจากนี้ครอบครัวยืนยันจะเก็บศพคุณแตงโมไว้จนกว่าจะรู้ความจริง คนที่บวชอยู่ที่วันนั้นแหมขอความเห็นใจจากสังคมบอกว่า ทำไมไม่ถามความจริงจากพวกเขาบ้างนี่นะฮะเขาเรียกอืม ร้องความจริงจากท่าน